ข้อสรุปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
แต่ว่าเป็นรูปเป็นร่างที่พอจะเล่าให้ฟังได้นะครับ
เมื่อวานเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโครงสร้างต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่
คือจะมีเพิ่มเป็น ห้า ดิวิชั่นฟุตบอลอาชีพไทยนะครับ

แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับ ขั้นระหว่างดิวิชั่นหนึ่งกับดิวิชั่นสองตรงกลาง

เล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาทีมจากดิวิชั่นสองนะครับ
ทำผลงานดีสุดลำดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละโซน
เหนือจากทีมที่ได้เลื่อนชั้นไปสามทีม

รวมกับทีมที่ตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งอีกหนึ่งทีม

เขาจะคัดขึ้นมาใครมีศักยภาพพร้อมก็สามารถขึ้น

แล้วก็นำแชมป์แต่ละโซนเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น
เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว

ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับจะตกชั้นไปเล่นในหลีกภูมิภาค
ชั่นสองซึ่งจะมีการหารือความเหมาะสมอีกครั้งว่า
จะตกกี่ทีมส่วนหลีกภูมิภาคนั้น
แน่นอนนะครับจะมีการลดลงไปจากเดิม

จัดสรรงบประมาณการเดินทางให้กับทุกสโมสร

ขณะนี้กระแสฟุตบอลลีกของไทยเนี่ย
เริ่มลดน้อยลงเล็กน้อยซึ่งทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ

ในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ครับ
ขณะนี้เนี่ยแฟนบอลเนี่ย

เราก็คุยกันว่ามันเกิดจากอะไร
หนึ่งอาจจะเกิดจาก

แข่งขันที่เยอะเกินไปแล้วก็

ซึ่งเป็นฤดูฝนไหมซึ่งแฟนบอล

เวลาการถ่ายทอดทีวี

ศึกษาตลอดนะครับและให้ความสำคัญตรงนี้